ครอบครัวสารวัตรสิวครับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านกำนันนก

นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เอารถมา รถตำรวจทางหลวงมา
ตั้งขบวนเปิดไฟแล้วกดแตรเป็นเกียรติครั้งสุดท้ายครับ

จากนั้นนะครับได้ทำความเคารพกล่าวสะดุดี
ดวงวิญญาณของสารวัสสิวและผู้กำกับเบิ้ม
ด้วยการเปิดสัญญาณไฟนะครับเปิดเสียงไซเรน
แล้วก็กดแตรเพื่อเป็นเกียรติกับการเสียสละ

จากนั้นได้เชิญดวงวิญญาณสารวัตรสิวไปที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง
แล้วก็พาไปที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวได้พูดคุยกับดาบตำรวจรังสรรค์แปลงกลาง
ท่านผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวที่มาร่วมสะดุดี
เล่าถึงเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นบอกว่า
ช่วงที่ผู้กำกับเบิ้มพาสารวัตรสิวส่งโรงพยาบาลโทรเรียก
ให้เขาเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุเขาก็เลยรีบไปครับ
แล้วไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกคุณผู้ชมตกใจไหม
ถ้าผมฟังเขาเล่าผมฟังดาบตำรวจรังสรรค์เล่าเนี่ย
ผมก็ตกใจไปกับเขาด้วย เพราะภาพที่ท่านเห็น
ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุคือคนงานบ้านกำนันนก สามคน ค่ะ
กำลังล้างทำความสะอาดจุดเกิดเหตุเลย
เพื่อทำลายหลักฐานนะครับ
ไม่สน ไม่สน เอ้า โอ้โห เข้าไปเช็ดปัดกวาดหมด
ใช่ครับนี่แหละฮะไฟตรงนั้นก็มืดมิดปิดสนิทหมด
เขาถามว่าถามไปยังกลุ่มคนงานสามคน
ใครสั่งให้ทำไม่มีใครตอบครับ
ส่วนนายประสงค์รอปภที่ยืนอยู่หน้าป้อมเพื่อเฝ้าดูนะ
ไม่นานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ก็มาถึง
ดาบตำรวจรังสรรค์เล่าต่อ บอกต่อระบายต่อ
บอกว่าการสูญเสียสารวัตรสิวนะครับ
ทำให้ภูมิกับเบิ้มและลูกน้องเสียใจมาก
โดยเฉพาะพลขับของสารวัตรสิวที่กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
เพราะสารวัสสิวท่านเป็นคนดีพูดกับลูกน้องนะฮะ
ก็พูดดีทุกวันจะโอนเงินนะซื้อข้าวเลี้ยงลูกน้อง
วันละเลยเหรอวันละพันครับ วันละพัน

เพราะเห็นใจที่แต่ละนายนะครับหมายถึงตำรวจอะ
รายได้ไม่มาก จะคอยเป็นห่วง ค่ะ
แต่ตัวเขาเนี่ยหมายถึงดาบตำรวจรังสรรค์เนี่ย
ดูแลคนละพื้นที่กับสารวัตรสิว

เกิดเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับมีการขอกันไหมขออะไรอะ
ขอแบบเบาหน่อยสารวัสสิวเออเว้นบ้างหลับตา
บ้าง อย่าไปจับทุกคัน ให้ เออให้น้ำหนักมันเกินบ้างได้ไหม

เขาก้มหน้าแล้วก็ไม่ตอบครับ เป็นคนงานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับสามคน รอพอยืนอยู่ตรงนี้ครับ ใช่รปภที่โดน
ตอนนั้นรปภเขากำลังทำอะไรอยู่ รปภเขาก็พบเพราะมีรถเจ้าหน้าที่เข้าหลายคันครับ
รอพอเขาก็ยืนอยู่ในป้อม แล้วผมก็สั่งให้เปิดไฟทุกดวงในนี้
เพราะมันมืดหมดเลยเขาเขาปิดไฟหมดเลย
ตอนที่เข้ามาตอนที่เราเห็นนี่มีใครถืออาวุธปืนบ้างไหม
ไม่มีครับ มีแค่รอพอแล้วคนงานสามคนแค่นั้นเอง

ไม่ได้คุยเลยครับแค่ยิ้มให้กันแล้วก็ แกก็ใส่หน้าเฉย
เพราะผมอยู่กับพลขับที่ขับให้เขาอะ
ผมก็ไปดูในไลน์ที่เขาคุยกัน

แกคุยกับแบบพี่ครับผมฝากตังค์พันหนึ่ง
ไปซื้อกาแฟซื้อกับข้าวไปที่สถานีให้หน่อยครับ
ก็เสียขวัญกำลังใจมากครับแล้วก็
ไม่อยากให้เกิดเกิดเรื่องแบบนี้ครับ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพในตัวสารวัตรสิว ค่ะอืม

มันเป็นหน้าที่ไหม มันเป็นหน้าที่ของสารวัตรสิวไหม ฮะ เออ

คือแล้วถ้าแล้วถ้าไม่มีสารวัสสิวอะ
รายได้ที่มันยังคงไม่พอมันก็ไม่พออยู่อะ ค่ะ
แล้วยังไงแล้วมันจะกลับไปสู่วังวนเดิมไหม

คือผมส่วนตัวนะ
ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะกับวิธีของสารวัสสิว

ปัญหานี้เป็นปัญหาที่โครงสร้างนะครับ
โอ้โหมาวิ่งเป็นไล่กัดหางตัวเองอยู่นี่

เราคุยกันตั้งแต่ตอนนู้นไงที่พี่น้องสารวัสสิวที่ออกมาบอกไง
ว่าไม่อยากให้ลูกน้องไปรับสวย
งั้นมาเอาตังค์ของพี่ไปแบบนี้